จตุรเทพทั้งห้านี้ใครที่ทำออกมาได้ดีที่สุด จะเป็นผู้ชนะในรอบนี้ไป
เขาจะได้อยู่ในรอบรองชนะเลิศของการแข่งขัน และจะได้รับสิทธิพิเศษที่สำคัญมาก
ขอให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสนี้ทำอาหารด้วยใจนับเวลาถอยหลัง หกสิบ นาที
และในตอนนี้ เริ่มได้

การแข่งขันในรอบนี้สตาร์เชฟทั้ง ห้า จะต้องทำอาหารเลิศรสของโลกให้เสร็จ
ภายในเวลา หกสิบ นาที โดยคณะกรรมการจะเป็นผู้ชิม
ผู้พิพากษาเลือกสตาร์เชฟที่ทำได้ดีที่สุดคนหนึ่ง
การแข่งตอนต่อไป รอบรองชนะเลิศ จะได้รับสิทธิ์ที่สำคัญอย่างมาก

ว้ายวัตถุดิบเยอะจังต้มยำกุ้งเนี่ย
น้ำมะนาว เอ่อ ตะไคร้
ตอนนี้พวกเราอยู่ในรอบห้าคนแล้ว ไม่มีใครที่อ่อนแอสักคน
ดังนั้นจะต้องมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งในการรับมือด่านนี้

นอกจากจางเลี่ยงและฉันเริ่มลงมือทำกันไปนิดหน่อย
อย่างอื่นก็อาศัยเซนส์เอานะคะ
ความจริงแล้วเนื้อตุ๋นวายแดงจานนี้เนี่ย
คุณรู้ไหมคะว่าต้องใช้เวลาสองชั่วโมงขึ้นไป
ฉันอยากรู้นะว่าเขาจะทำมันเสร็จในหนึ่งชั่วโมงได้ยังไง
อันที่จริงเนื้อตุ๋นอิตาลีไวน์แดงนี้ เป็นอาหารที่โดดเด่นของอิตาลีเลยนะครับ โอเค ผมรู้สึกว่าเย่อีเชียนให้ผมทำอาหารจานนี้
พอใจมากด้วยซ้ำ ปูผัดพริกสิงคโปร์ความจริงแล้ว
ก็เหมือนกับปูผัดพริกแห้งของเซี่ยงไฮ้
แต่ว่าสุดท้ายถึงค้นพบว่า
อาหารทั้งสองอย่างนี้มันไม่ได้ใช้วัตถุดิบแบบเดียวกันเลย
ในหม้อของฉันตอนนี้นะคะก็คือ
เอาหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมใส่ลงไปค่ะ
จากนั้นก็ใส่เนื้อเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึง
ก็คือตอนนี้ใช้เนยกับน้ำมันมะกอกนิดหน่อยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ
ใครบอกมันง่ายไม่ทราบ กระดูกมันยุ่งยากมากเลย
ไม่เห็นง่ายสักนิดนะไก่ทอดทำยากชะมัดอะ

คุณรู้สึกว่ามันง่ายแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ง่ายอะ

ทำไมผมถึงมาเลือกทำอะไรที่มันยากขนาดนี้เนี่ย
แบบนี้เรื่องเจตนาแล้วทุกคนก็รู้ดีอาหารของเขานั้นง่ายสุด
ได้ของดีแต่ไม่เห็นคุณค่าเลยนะคุณน่ะ
ความจริงคือได้รับการกระหน่ำที่รุนแรงมาก
เพราะว่าพวกเขาเอาแต่พูด คุณทำอันนี้มันง่ายจะตาย
ผมคิดว่าพวกเขากำลังอิจฉาริษยาผมอยู่
ผมไม่รู้แล้วต้องทำไงเนี่ย งง
ฉันกลัวว่าจะทำรสชาติได้ไม่ถึง
เติมน้ำเยอะน้ำน้อย หรือว่าใส่ตะไคร้เยอะตะไคร้น้อยเอ่ย
แล้วก็พวกมะเขือเทศอะไรแบบเนี้ยคือกลัวว่าน้ำซุปมันจะไม่เข้มข้นน่ะ
มันยากมากเลยนะคะที่จริงแล้ว
ตอนนี้ฉันต้องเทข้าวลงไปแล้วล่ะค่ะ
ต้องเอาหญ้าฝรั่นไปแช่น้ำสักครู่หนึ่งค่ะ
หลังจากที่มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว มันก็จะทำให้ข้าวมีสีค่ะ
มันเปรียบเสมือนกับน้ำหุงข้าว
ฉันรู้สึกว่าข้าวมันสุกดีแล้วนะคะเนี่ย
รู้สึกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอะ
น้ำมัน หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เมื่อนำลงไปทอด
พอทอดกระดองปูก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสวยน่ามอง
พอเห็นว่ามันเปลี่ยนเป็นสีแดงก็เอาขึ้นมาได้
เพราะว่ามันนุ่มรักษาความสดใหม่ของมันไว้
นำปูที่ได้ขึ้นมา เทใส่ลงไปในวัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้เพื่อต้ม
ต้ม แปดถึงสิบ นาที

ไก่มันดูไม่เป็นรูปร่างเลย

ไก่ทอด นี่มันเหมือนกับเป็นกองอมน้ำมันเลย นะ ทำไมครับอ๋อ

ถ้าอยากจะแก้ไขต้องทำไงครับ

คุณจะสู้นะ แล้วก็รักษาเวลาด้วย
ยังเปรี้ยวไม่พอเติมมะนาวหน่อย

ตอนนี้กำลังเริ่มผัดอาหารทะเลอยู่ค่ะ

ครับ คนที่กลัวการทำอาหารทะเลที่สุด
ถึงไม่คิดเลยว่าจะทำข้าวทะเลได้
ทุกอย่างราบรื่นดีนะ ดูเหมือนว่ายังเดินทางโดยสวัสดิ
ยังมีความสุขอยู่ใช่ ไหม สู้ๆนะ ค่ะใช่ ค่ะ

ความจริงเนื้อมันก็โอเคแล้วนะครับ

หวังว่ารสชาติของน้ำมันจะดูดซึมได้เข้มข้นอีกหน่อยนึง สอง

เวลาฉันเพิ่มสองนาที
ลิวอีฟานโน อย่าทำร้ายกันแบบนี้เลย

ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าชัยชนะมันอยู่แค่เอื้อมแล้วค่ะ

อูอูอูอูอูคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง

ตอนนี้สเต็ปสุดท้ายแล้วค่ะ เติมกะทิลงไป
ครับนับถอยหลังสิบวินาทีสุดท้าย
บ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เฮ้ย

ลำดับต่อไปผมขอเชิญจางเลี่ยง
คุณเอาเนื้อตุ๋นไวน์แดงออกมาด้านหน้าด้วยครับ
จากที่ดูสิ่งแรกเลยซอสนั้นอยู่ในระดับที่ผมชอบมากนะ

นี่เป็นครั้งแรกที่คุณทำอาหารจานนี้หรือเปล่าครับ

ผมรู้สึกว่ารสชาติออกมาทำได้ดีมากเลยครับ
รสชาติเหมือนต้นตำรับมากเลย
และผมรู้สึกว่าซอสของคุณเนี่ยนะ
ถ้าต้มต่อเพิ่มอีกสักหน่อย
มันจะทำให้ซอสนี่เข้าเนื้อมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นมากกว่านี้อีกสักนิด
รสชาติแบบนั้นจะยิ่งยกระดับขึ้นไปอีก

เย่อีเชียนยกต้มยำกุ้งของคุณขึ้นมาได้เลยครับ

อาหารทะเลของคุณปูก็ดีกุ้งก็ดี

และคุณก็ยังสามารถรักษาความหวานของกุ้งปูไว้ได้ในซุปจานนี้
ครับ เชิญเข้าที่ได้ ขอบคุณอืม ขอบคุณค่ะ
ยะตอนนี้เชิญคุณยกปาเอยาของคุณมาด้วย

มาแล้วมาแล้ว และจะติดใจ

ข้าวกับอาหารทะเลแยกกัน ต้มใช่ไหมครับ อ้าว
เออแยกกันค่ะ เพราะว่าปาเอยาสิ่งที่ดีที่สุดของมันก็คือ
อาหารทะเลกับรสของมัน เมื่อทานข้าวเข้าไปแล้ว
จะรับรู้รสชาติที่กระจายอยู่ในปากได้นะ
ช่างเถอะค่ะในปากของเราเวลาเคี้ยวไปแล้วก็รับรู้ได้ตามธรรมชาติเองอะ
ไม่มีในปากผมไม่มีการผสมผสานใดๆแต่ในท้องของผมตอนนี้
ลิ้นดีนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปขอเชิญคุณหวังหลิน ยกปูผัดพริกสิงคโปร์ของคุณออกมาด้วยครับ
ปูของฉันมันจะได้หรือไม่ได้กันนะ คือสิงคโปร์หรือว่าประเทศไทยกัน
ไม่รู้เลยสักนิดว่าปูพวกนี้มาจากประเทศไหน
เอาละครับเรามาชิมปูผัดพริกสิงคโปร์พร้อมกันนะครับ
ผมรู้สึกว่าปูจานนี้ของคุณไม่รู้ว่ามาจากไทยหรือสิงคโปร์
ขอโทษค่ะ ฉันไปก่อนนะ คุณคัดฉันออกแล้วอะ

ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปูที่อร่อยที่สุดเท่าที่ในชีวิตผมเคยกินมา
แต่ถ้าว่ามันเป็นปูที่ดีมากกว่าที่ผมเคยไปจ่ายเงินกินตามท้องตลาด
ทำดีมากครับ ขอบคุณมากหวังหลิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่าเซลล์ทุกส่วนของฉันกำลังเต้นรำดีใจมากๆเลย
และสุดท้าย ยายตัวร้ายกับนายซินไปชิง
เชิญคุณยกไก่ทอดเกาหลีมาด้วยครับ
เออพูดไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นของกินโดยทั่วไปนะครับ
สิ่งที่คุณจะต้องสนใจที่สุดก็คือในส่วนของระดับรสชาติของมัน

รสชาติที่โดดเด่นที่สุดของมันนั้น คือมันมีความเผ็ด
และมันก็จะหวานกรอบ
ผมรู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่ทำออกมาได้ดีที่สุดก็คือคำว่ากรอบ
ในพวกคุณทั้งห้าคนนี้จะมีเพียงหนึ่งที่เป็นผู้ชนะ

คุณรู้สึกว่าใช่คุณไหมครับ ยัง ยังยังลองมานี่ ผมผมรู้สึกว่า เอ่อผมมีโอกาสครับ
ผมยังสามารถย้อนกลับไป นึกถึงเนื้อตุ๋นอิตาลีไวน์แดง

อายะ คุณรู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสที่จะชนะไหม?
ฉันมั่นใจในข้าวของฉันอยู่ค่ะ
คุณรู้สึกไหมว่าที่หนึ่งจะได้เป็นคุณ ได้ครับมีความมั่นใจมาก รู้สึกสุด
เอาละครับในลำดับต่อไปผมจะขอประกาศวันนี้ผู้ชนะของเราในรอบนี้

หวังหลิน ยินดีด้วย

ดังนั้นเมื่อคุณเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศเมื่อไหร่
ก็จะได้รับสิทธิพิเศษขนาด
ใหญ่มากเลย

อย่าง อาหารขึ้นชื่อของแต่ละประเทศ

การแสดงออกที่ดีมากของเหล่าจตุรเทพ
ทำให้การตัดสินของคณะกรรมการทั้งสามท่าน
ปรับระบบการแข่งขันชั่วคราวไม่
แต่เพิ่มความยากในการแข่งให้มากกว่าเดิม
ในการแข่งขันของจตุรเทพในวันนี้
การแข่งขันในรอบนี้มีการแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของทุกท่าน
และการที่ทุกคนทำอาหารออกมาได้อย่างโดดเด่นไม่เหมือนกัน
ทำให้เรารู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจมาก

ทำให้พวกคุณทั้งห้าคนได้รับการขนานนามจากทั่วประเทศว่าจตุรเทพ

เย้ จตุร เทพทั้ง ห้า เอาละ เย้มามามามามา สุร เทพ สุร
จริงในเวทีนี้ทุกคนได้เป็นจตุรเทพกันแล้ว

และตอนต่อไปน่าจะตื่นเต้นมากกว่าเดิมครับ

พวกเราจะเข้าสู่การแข่งขันรอบรองชนะเลิศกัน
แล้วเจอกันนะครับลาก่อน
แล้วเจอ กันครับ ลาก่อน ลา ก่อนครับบ๊ายบา บ๊าย บาย